การที่มันเกิดขึ้นเนี่ยขับรถตามตามหลังรถสิบล้อแล้วรถสิบล้อเนี่ยเขาเอาเหมือนผ้าใบอะปูแล้วเอาน้ำปูนซีเมนต์ใส่
จะเอาไปทิ้งไงแล้วคุณเห็นสภาพรถของเขาไหม น้ำปูนมันกระชอกมา
เพิ่งตกใจนะเห็นสภาพรถสิบล้อแล้วเดี๋ยวดูแท็กซี่แท็กซี่หนักกว่านี้อีกคุณผู้ชมนี่
กลายเป็นแท็กซี่เคลือบปูนเลยฮะ เคลือบไปทั้งคันเลยคุณ โอ้โห สี่รถ
หลังจากนี้จะยังไงคะเนี่ยนี่เกิดขึ้นเมื่อตอนสองทุ่มกว่าเนี่ยนะ
ตำรวจสนบังเขนเขาได้รับแจ้ง มันกระฉอกแล้วราดลงมาแบบนี้
คุณผู้ชมนี่เรียกว่ากระฉอกคือกระฉอกมันจะต้องนิดเดียวใช่ไหม
เหมือนกับแบบเทหกลงมาหมดแล้วก็ราดรถเลยอะค่ะ นี่พี่โชเฟอร์เปิดประตูรถให้ดู
และคิดดูว่าตอนที่น้ำปูนมันกระฉอกลงมาผู้โดยสารกำลังลงจากรถ
ผู้โดยสารกำลังเปิดประตูแบบเมื่อกี้นะฮะแล้วผู้โดยสารก็เปลือเปื้อนโคลนเหมือนกัน
ถนนผนโยธินฝั่งขาออกใกล้กับแยกบิ๊กซีสะพานใหม่นะ
พอไปตรวจสอบดูโอ้โหเห็นสภาพรถทั้งสองคัน
เพราะว่ามันก็มาจากรถของเขานี่แหละครับแต่รถแท็กซี่คันนี้นี่
ด้านหลังนี่ไปหมดเลยนะคะ ใช่ค่ะ เรียกว่าเละเลยนะฮะ
แล้วต้องปิดการจราจรไปหนึ่งเลนอะเพราะว่าไม่งั้นน่ะ
ถ้าเกิดว่าจะให้ขับผ่านตรงนี้ไม่ไหวค่ะ ก็เลยทำให้เมื่อคืนนี้
รถก็ติดหนักนะคะจากการสอบสวนเนี่ยทราบว่ารถบรรทุกน้ำปูนซีเมนคันนี้เนี่ย
เขาบรรทุกปูนซีเมนมาจากโครงการก่อสร้างในเมืองไง
เดี๋ยวกำลังจะเอาไปทิ้งย่านถนนจตุโชธแถวสายไหม
แล้วทีนี้วิธีการของเขาเนี่ยคือเขาเอาผ้าใบปูปูหลังรถหมดเลยนะ
ครับแล้วใส่น้ำปูนซีเมนไว้เต็มคันอะคุณมันได้เหรอวิธีการอย่างเงี้
มันถูกวิธีไหมทีนี้พอขับมาเนี่ยมันก็กลายเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม
ไหมผ้าใบด้านหลังอะ แล้วโอ้โหพอขับมาน้ำปูนเอ่ย
แล้วเจอแบบสภาพถนนเข้าไปนะคะถนนประเทศไทยอะ
มันก็เลยเป็นแบบนี้ทีนี้โชเฟอร์แท็กซี่เขาบอกว่าผมอะ
กำลังจอดรถให้ผู้โดยสารลงโครมมาเลยแล้วรถสิบล้อเนี่ยน้ำปูน
ลักออกมาใส่รถผมแล้วเปียกผู้โดยสารไปทั้งตัวเลยค่ะ ครับ
ผมรับผู้โดยสารมาจากแถวย่านรามอินทราครับผมจะมาส่งที่ตรงคอนโดไอบริดตรง
บี ที เอส สายหยุด แล้วทีนี้รถมันติดผู้โดยสารเขาก็เลยขอ
ก็คือพอจอดรถปุ๊บผู้โดยสารเขาก็จ่ายเงิน
จ่ายเงินเสร็จก็กำลังจะเปิดประตูลงก็ได้ยินเสียงดังโครม

คือตอนนี้ในในตัวรถคือเต็มไปด้วยขี้โคนหมดเลย
ผู้โดยสารก็ขณะผู้โดยสารผู้หญิงนั่งอยู่ในสุดนะฮะ

โอ้โหมันเลอะไปถึงในตัวรถด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เดี๋ยวก็ต้องให้บริษัทประกัน
มาเจรจาเรื่องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะ
แล้วเบื้องต้นตำรวจก็ต้องนำคนขับรถสิบล้อน่ะ

โอ้โห เอาออกยากนะคุณปูนเนี่ยมันต้องมีวิธีแหละ ทำสีใหม่
แต่ว่านี่คนขับรถสิบล้อนะโดนแจ้งข้อหาอะไรบ้างรู้ไหมฮะ
เกี่ยวกับการทำสิ่งของตกหล่นบนพื้นผิวการจราจร

คือเหมือนต้องชดใช้อะไรให้กับส่วนราชการเขาเลย

อืมนะฮะก็ต้องทำการเปรียบเทียบปรับต่อไปนะ

แบบล้างแล้วจะออกมันเป็นปูนพอปูนมันแห้งทีเนี่ย